เลยจะพาคุณผู้ชมไปร่วมบุญกระถิ่นกันที่กาลสิน
คือวัดแห่งนี้มันเป็นวัดขนาดเล็กยังต้องการปัจจัยในการบูรณะก่อสร้างอีกมากมาย
เลยอยากจะชวนคุณผู้ชมมาร่วมประมูลลอตเตอรี่กันหน่อยค่ะ
งานนี้ก็ไม่ใช่งานเล็กนะคะคุณผู้ชม แม้ว่าวัดแห่งนี้จะเป็นวัดเล็กๆค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่ตำบลหนองอีบุตรอำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ที่นี่คือวัดนิคมวนารามบ้านหัวนาคำค่ะเขาจัดงานบุญมหากฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมจัดกองกฐินบริครับ จาคปัจจัยทายทานถวายพระภิกษุต
จากบุญมหากฐินสามเมื่อกี้วิธีการก็คือจะให้ผู้มีจิตศาสตร์เป็นเจ้าภาพจัดซื้อสลากินแบ่งอัธบาลงวดวันที่๑๖พฤศจิกายนจำนวน๑๐๐ฉบับใครประมวลไปปุ๊บก็จะนำเงินเข้ากองบุญเพื่อสมทบทุนกองบุญมหากฐินไปถามรายละเอียดเพิ่มเติมดีกว่าถามจากรายอำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาลสินน
ทัยธานทั้งวัตถุถาวรวัตถุเสนาสนะอีกมากมายหลังจากที่มีการถวายกองบุญมหากฐินแล้วทางคณะกรรมการก็เลยเห็นว่าน่าจะมีการจัดประมูลสลากกินแบ่งรัฐบาลหน่อยเป็นการสร้างสีสันสร้างความสนุกให้กับผู้มาร่วมบุญได้คึกคักกันหน่อยอ่ะคึกคักกันแค่ไหนไปดูประมูลกันเลยค่ะ

ให้แม่ใหญ่ไปเลยจ้าขอให้แม่ใหญ่ได้รางวัลที่หนึ่งนะ
อย่าไปดราม่าว่าขายเกินราคานะอันนี้เป็นเรื่องการทำบุญ

เอาไปสมทบกองกระถิ่นคุณผู้ชม
สำหรับลอตเตอรี่ที่มีการประมูลสูงสุดค่ะคุณค่ะ

สามารถประมูลได้ราคาสูงสุดคู่ละหนึ่งพันบาท
ว่ากันไปส่วนใครจะไปตามหาซื้อก็แล้วแต่ละกันคุณผู้ชม
แต่ใดทั้งหมดกิจกรรมทั้งหมดรวบรวมเงินมาได้แล้วเนี่ย
ก็ร่วมสมทบทุนกับกองบุญมหากฐินครั้งนี้นะคะ
เขาก็จะนำไปทำบุญให้กับทางวัด
เสร็จแล้วรวบรวมเงินได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด บาท
สาธุด้วยนะสาธุนะจ๊ะ
อย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นการประมูลเพื่อการกุศล